ลงใต้ไปพัทธลุงกันหน่อยคุณผู้ชมมีผู้ชายคนหนึ่งเมาอารวาส
ตำรวจก็เอาตัวไปสงบสติอารมณ์พอมีสติกลับมาก็ขับรถกลับบ้านไปสักพัก
วนกลับมาใหม่เอามีดไล่แทงตำรวจครับ อันนี้คือหายเมาแล้วนะ
แต่มันมีความโกรธแค้นอยู่ในใจอะเนี่ยก็เป็นภาพเนี้ย
เอามีดไล่แทงตำรวจคุณผู้ชมนะฮะตำรวจเขาก็เนี่ยมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้
อันนี้คือบริเวณโรงพักนะครับ นี่ โอนินรับมีดด้วยนะ
เอามีดไล่แทงตำรวจบนโรงพักตำรวจต้องวิ่งหนีกันวุ่นวายไปหมด
ระหว่างนั้นก็มีการถือมีดส่งเสียงโวยวายเออะกันไป
ไม่พอใจที่ถูกตำรวจนำตัวไปโรงพักก่อนหน้านี้
ขู่ว่าห้ามเข้าไปใกล้ไม่งั้นจะแทงให้หมดเลย
ตำรวจต้องประสานญาติมาช่วยเจรจาพอญาติมาถึงก็พูดคุยเกลี้ยกล่อม
แต่ไม่สำเร็จครับหนุ่มคนนี้ก็เดินไปมานะครับ
แล้วก็อารวาสอยู่แบบนี้แหละครับประกาศให้ชาวบ้านออกจากโรงพัก
เพราะเดี๋ยวถูกทำร้ายตำรวจต้องออกมาประกาศแบบนี้
แม้กระทั่งผู้สื่อข่าวของเราต้องไปหลบในรถนะฮะ
เพราะลงไปไม่ได้ชายคนนี้ขู่เดี๋ยวจะทำร้ายด้วยนะฮะ
พอเจ้าหน้าที่กับญาติพยายามคุยกันอยู่สักประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่ง
สุดท้ายยอมวางมีดแล้วก็เดินไปหาตำรวจแบบง่ายดาย
เหตุการณ์เหมือนจะจบนะแต่ว่าพอสงบสติอารมณ์เสร็จปุ๊บ
โวยวายอีกสุดท้ายนี่โดนล็อกแบบนี้เลยฮะ
ซึ่งยาต้องการให้พาไปโรงพยาบาล เออป้าลูกอย่าบ้าน
หมดตั้งนานเลย มึงอย่ามัดเร็วเลยเลยว่านี่ พี่พี่

ส่วนสาเหตุเขาบอกว่าเขาไปนั่งกินเบียร์จนเมาอารวาส
คนในร้านแถวนั้นก็เลยไปแจ้งความตำรวจก็เลยเอาตัวไปสงบสติอารมณ์
สุดท้ายก็มาก่อเหตุไปแทงตำรวจแบบนี้อีกนะฮะ